เอาใจสามีแห่งชาติรุ่นเล็กไปแล้วนะคะ
ในวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาร่วมกันโหวตอีกแล้ว
แต่ว่าคราวนี้นะคะขอเอาใจบรรดาสามีแห่งชาติรุ่นใหญ่วัยอบอุ่นกันบ้าง
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะคัด ห้า อันดับซุปตาในดวงใจของใครหลายๆคนมาให้โหวตกันค่ะ
เริ่มกันที่นี่เลย อบอุ่นเหลือเกินผู้ชายคนนี้พี่ก้องสหรัฐนะคะ
ร็อกเกอร์มาสอบอุ่นวัย สี่สิบแปด ปี ที่ขโมยหัวใจสาวๆมาได้แบบทุกยุคทุกสมัย
ฝากผลงานไว้มากมายทั้งวงนูโวพระเอกละครรวมถึงบทบาทโค้ช
ที่ทำเอาสาวอ่อนระถวยกันมาแล้วด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ติ๊กเจษฎาพรนั่นเอง
แม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกไปแล้ว
แต่ดีกรีความฮอตของพี่ติ๊กแล้วก็ความหล่อของพี่ติ๊ก
ยังคงที่คงวานะคะยิ่งบวกกับภาพลักษณ์ของหนุ่มผจญภัยสุดเท่สุดเซอร์แล้วด้วย
บอกเลยว่าสาวนี่กรี๊ดหนักมากอายุย่างเข้าสี่สิบนะคะ
แต่หน้าเนี่ยยังหล่อเป๊ะเหมือนกับสตาร์ฟไว้ตอนสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองอยู่เลย

ไม่ได้นะคะมาดูคนที่สามกันเลยค่ะ
คุณป้องนวัดนั่นเองนะคะหนุ่มคนนี้ต้องบอกเลยว่าฮอตไกลถึงแดนมังกร
เห็นหน้าอ่อนแบบนี้อายุเท่าไหร่ให้ถ่าย

และที่เห็นว่าเงียบแต่ต้องบอกเลยว่าจัดอยู่ในโหมดโสดแต่ไม่ว่างนะคะคนนี้
เพราะว่าต้องบอกว่าพี่ป้องเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีข่าวกับสาวแบบไม่ขาดสายเลย

ต้องรอลุ้นอยู่ว่าตกลงเนี่ยจะโสดแบบสนิทหรือเปล่ารอบนี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเคนธิรเดชค่ะ
พระเอกมากฝีมือแถมพ่วงดีกรีคุณพ่อลูกสองค่ะ
อายุก็ปลาเข้าไปสามสิบเก้าแล้วนะคะ
แต่ว่าความหล่อความใสของพี่เคนพระเอกร้อยล้านจาก
รถไฟฟ้ามาหานะเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพที่ติดตาและอยู่ในความทรงจำของสาวๆอยู่
และคนสุดท้ายได้แก่

ผู้พันมาสเข้มหน้าหล่อสไตล์ไทยได้ใจคนทั้งประเทศจากบทพระนเรศวรนะคะ
ทุกวันนี้มีครอบครัวแล้วก็ลูกชายวัยน่ารักแล้วหนึ่งคน
แต่ผู้พันเบิร์ตกลับยิ่งแซ่บยิ่งอบอุ่นขึ้นเป็นทวีคูณเลย
ครองใจสาวน้อยสาวใหญ่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะเช่นเคยค่ะร่วมโหวตผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของไทยรัฐของเรานั่นเองนะคะ
โหวตกันดูซิว่าสามีแห่งชาติรุ่นใหญ่วัยอบอุ่นห้าท่านนี้ท่านไหนจะครองใจติดอันดับหนึ่งกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เชื่อว่าคุณแม่ของดิฉันนี่แหละค่ะ
น่าจะยกโทรศัพท์มาเตรียมโหวตกันแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวรอกลับมาติดตามผลโหวตในวันพรุ่งนี้พร้อมๆกัน